พาไปทำความรู้จักเจ้าใหม่ขวัญใจตลาดสดเทศบาลสองอำเภอเมืองอ่างทองซะหน่อยนะคะ
เจ้าใหม่นี่นะตามติดขบวนพระเนรที่มาบินทบาทตลอด
วันไหนไม่เดินนำหน้าก็เดินตามหลัง
แล้วเวลาเนรให้ศีลให้พรนางหอนรับด้วยนะจ๊ะ
มีส่วนร่วมเก่ง อายุ สาม ปีและเป็นหมาจรจัดอยู่ในนี้

เพราะว่าไม่ใช่แค่เฉพาะเวลาพระเนรมาบินทบาทนะ
เวลาเขามีการประกาศโทรโขงเสียงตามสายประชาสัมพันธ์
อะไรก็ตามหอนรับไปหมดรับทราบไปหมด

ช่วยงานเก่งดูอารมณ์ดีจ้ะ
อันนี้ไม่แน่ใจว่าช่วยพระให้พรหรือว่ารับพร